อันนี้ตะลึงเหมือนกันหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะคะ
พรีเวดดิ้งสุดสะพรึง
ถ่ายที่ไหนไม่ถ่ายไปถ่ายป่าช้า

แนวใหม่จริงนะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
แล้วไม่ได้หยุดอยู่ที่แค่ป่าช้านะคะ
ในโรงก็มีในเมนก็มี
แล้วเป็นเมนแบบที่ไฟลุกพลึบคือ
นี่มันอะไรกันแต่เห็นที่เราวงแดงไว้ไหมคะ
คุณลุงคุณลุงเป็นใครอะ คุณลุงมาจากไหน ขนลุก
คือ ภาพว่าสะพรึงแล้วคุณลุงข้างหลังสะพรึงกว่า
หลายคนตั้งคำถามคุณลุงใช่คนไหมก่อน
ใช่คนไหมก่อน คุณลุงใช่คนไหมก่อน

ภาพบ่าวสาวเนี่ยสวยงามมาก
สะพรึงกลัวเหลือเกินนะคะ
เขาบอกว่านอกจากคุณลุงด้านหลังดูที่เราวงอีกสองจุดตรงนี้
คือถ้าดูใกล้คุณผู้ชมลองเดินเข้าไปดูหน้าจอใกล้

เจ้าของโพสต์เองก็ออกมาชี้แจงบอก
ผมไม่รู้นะครับว่าคุณลุงที่ยืนข้างหลัง
หรือว่าไอ้ใบหน้าลางตรงนี้เขาเป็นใคร
เพราะทีมงานหลังกล้องของผมสี่คน

ไม่ได้มีแบบอายุเท่าคุณลุงแน่
แล้วถ่ายกี่โมงรู้ไหมคะ

เวลามาเลยอะเวลาตื่นของคนเหล่านั้นเลยอะ
ตีสองป่าช้าร้างที่จังหวัดนครปฐม

เอาไปดูภาพอื่นกันบ้างนอกจากป่าช้าร้างแล้วนี่ค่ะ

รี่มีด้วยพวงหลีดเอาสิเอากับเขาเลย

มีที่โรงศพ

แล้วมีโรงศพอีกนี่ถ่ายในโรง
นี่โรงศพ ค่ะ ห่อผ้าอีกต่างหาก

ไม่ค่ะเข้าไปอยู่ในเมนไฟลุกเลยค่ะ

ไม่เคยเหมือนกันค่ะนอกจากเอาขอโทษนะคะ

มีการ เจ้าสาวเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเจ้าบ่าวไปอีก
คือแหมทุกอย่างมันใช่ไปหมดเลยอะค่ะ
มีการเอาสายสินมัตราสังพนมมือคู่

มีอีกแหม่มันบันเจิดจริงเลยไอเดีย
เซตของเขาก็คือมาในแนวนี้หมดเลย

เอาให้ชื่อชุด
ภาพชุดนี้หน่อยได้ไหมคะเขามีคอนเซ็ปต์นะ
เพราะความรักอยู่เหนือความตายค่ะ
เขาบอกว่ามีคนแชร์ทะลุเกือบครึ่งแสนแล้วนะคะ

แต่อีกคนบอกมันเป็นลางหรือเปล่า

ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเขาอยากจะถ่ายภาพชุดนี้
เพราะอยากจะเตือนสติเฉยว่าความตายมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะ
ไม่ได้อยู่ไกลตัวเหมือนที่หลายคนประมาท

แล้วก็บอกด้วยว่าส่วนตัวไม่ได้เชื่อเรื่องผีไม่ได้กลัวอาถรรพ์ด้วย
หลังถ่ายก็ไม่ได้ทำบุญอะไรมากมายนะคะ
เรื่องนี้มีความคิดเห็นจากพระพยอมด้วย

คือมันมีความเหมาะสมอยู่นะเรื่องนี้

ในป่าช้าติดงงติดเงาอะไรมาเนี่ย

ลองหาหลักธรรมให้ชีวิตอยู่อย่างยั่งยืนดีไหม

อย่าให้ไอเดียมันประหลาดมากนักเลยก็แล้วกัน
เอาว่ายึดถือหลักการครองเรือนครองคู่กันอย่างราบรื่นดีกว่า
งานมงคลให้มันมงคลสมชื่องานเถอะ
ค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ภาพเรดดิ้งที่ไปใช้ในงานจริงนะคะ
คนที่เป็นผู้หญิงก็คือเขาจ้างเพื่อนสมัยเรียนมาถ่ายด้วยกัน
คือเขาเป็นคนชอบถ่ายภาพ เป็นไอเดีย แต่อันเนี้ยอันเนี้ยน่าคิดอันนี้ไม่มีคำตอบ อันเนี้ย เป็นไอเดีย ตกลงคุณลุง ตกลงคุณลุงคือใครแต่เขาบอกว่าอาจจะเป็นแบบคุณลุงสัปเหร่อหรือ